แล้วมีต้นไม้ต้นหนึ่งมันก็จมน้ำอยู่

คนสิบสามคนถึงจะไปเกาะอยู่ได้
ที่ขอนแก่นชาวบ้านออกไปหาปลา
เรือมันล่ม เรือมันล่มไปเกาะแล้วนะส่วนหนึ่งนะ อืม ค่ะ
เรือจะมาช่วยล่มอีกไปเกาะอยู่สิบสามคนครับ

ภัย เป็นผู้ประสบภัยตั้งแต่บ่ายสอง ลุงเป็นผู้ประสบภัยตั้งแต่อยู่

ใจเย็นนะโอเคปลอดภัยแล้วนะฮะลุงลุงปลอดภัยแล้วนะ ข้างในเลย นั่งบนนี้เลยนั่งบนนี้เลย หิวน้ำไหมหิวน้ำไหม โอ้ต้นนี้เหรอ สิบสามคน ต้นนี้ครับ เกาะกันอยู่สิบสามคนอยู่ตรงไหนบ้างอะมันมืดตึ๊บไปหมด
ที่ผมนำเรียนแล้วขอความกรุณาตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
อย่าทำอะไรที่เสี่ยงในช่วงนี้เกี่ยวกับทางน้ำ
นี่ครับเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จากเหตุเรือล่มท่ามกลางกระแสน้ำไหลแรง
คือติดอยู่ตั้งแต่บ่ายสองนะครับ

ชาวบ้านคนนึงนะคนเดียวนะ
พายเรือข้ามไปหาฟืน
ขณะพายเรือน้ำมันเชี่ยว
เรือล่มไหว้ไปเกาะต้นไม้หนึ่งแล้วนะ
จากนั้นชาวบ้านที่ออกหาปลาสองคน
ไปเจอก็ไปช่วยเหลือสุดท้ายเรือล่มอีก
ไหว้ไปเกาะที่ต้นเดียวกันสามแล้วนะ

ใช่ ต่อมามีชาวบ้านไปเห็นอีกคนนึง

เรือล่มอีก โอ้โหเรือล่มอีกว่ายไปสี่แล้วนะ อืม
แสดงว่าจุดนั้นมันเป็นจุดที่
มันเป็นจุดอันตรายแล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆ
ต้องน้ำเชี่ยวนะนะฮะหัวค่ำ
ญาติของคนหาปลาผิดสังเกตจึงแจ้ง อาสามูลนิธิร่วมกตัญญู
มันจาคีรีออกไปตรวจสอบสิสองทุ่มห้าสิบมืดตึ๊บ
ชาวบ้านเตรียมทีมเจ้าหน้าที่เตรียมทีมอุปกรณ์เข้าไปช่วย ค่ะอื
เจ้าหน้าที่เอาเรือออกไปค้นหา
ตอนจะไปช่วยกระแสน้ำมันเชี่ยวมากแล้วมันมีน้ำวน
คุณผู้ชมครับ เรือล่มอีกฮะ
เรือกู้ภัยค่ะ นี้เรือ กู้ภัย เรือ กู้ภัยล่มอีกคุณวราพร
เจ้าหน้าที่ไหว้ไปเกาะต้นเดียวกับที่ชาวบ้านติดอยู่ สี่คนก่อนหน้านี้ตอนนี้เก้าแล้วนะ โอ้โ ฮค่ะ
เจ้าหน้าที่เก้าคนรวมกับเมื่อกี้สี่เป็นสิบสามคนครับ

เชื่อก็ต้องเชื่อนะคือต้นไม้ต้นนี้ช่วยชีวิตเอาไว้ได้สิบสามชีวิตอะ
ทุ่มสี่สิบห้าครับเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนฝั่ง
ต้องประสานหน่วยงานทีมกู้ภัยจากหลายพื้นที่มามาช่วยอีก
เจ้าหน้าที่ชุดใหม่ล่องเรือเข้าไปครับคราวนี้เป็นเรือลำใหญ่
ช่วยเอาไว้ได้สิบสามคนโอ้โหผมนี่ขนลุก
ขึ้นฝั่งตีสองสี่สิบนาทีฮะ โอ้โห

ชาวบ้านหลายคนออกมาขอบคุณชื่นชมกู้ภัย
แล้วก็ทุกคนที่ช่วยเหลือกัน
ถึงขอความกรุณาอย่าทำอะไรที่เสี่ยงทางน้ำตอนนี้เลยครับ
เห็นไหมครับว่าเกือบเหตุไม่ดีจะเกิดขึ้นเนี่ย

ค่ะ น้ำรถ นี่ ต้องกลับไปอีกรอบนึงนะคะต้นไม้ต้นนี้ ตอน งูติด ทั้
แต่ว่าทางที่ดีเพื่อความปลอดภัยน้ำลดอย่าเสี่ยงดีกว่า

ถึงแม้ว่าเราจะชินพื้นที่ขนาดไหนก็ตาม